กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้ทรงเกียรติ กระผม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมขอขอบพระคุณท่านประธานที่ได้กรุณา
จัดเวลาให้ผมได้มา กราบเรียนชี้แจงข้อมูลต่างๆข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการสาธารณสุขที่ท่านสมาชิก
ผู้ทรงเกียรติได้ อภิปรายไว้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับ
ท่านประธานครับ ผมได้ติดตามฟัง การอภิปรายของ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิมีความรู้ ได้มีการเก็บข้อมูลต่าง
แล้วนำมา แนะนำต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านทั้งหลายได้กรุณาใช้ เวทีสภาในวันนี้เนี่ย
ในเชิงสร้างสรรค์ ท่านได้กรุณาพูดถึงสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุขได้ทำมา
สิ่งที่ควรจะปรับปรุงและสิ่งที่ควรจะนำไปปฏิบัติ
ผมก็ขอให้คำยืนยันนะครับว่า ได้ทำการบันทึก จดนะครับ คำแนะนำต่างๆของท่าน
และจะนำไปปฏิบัติในส่วนที่เราพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
แต่ก็ยังมีข้อมูล หลายข้อมูลนะครับที่ยังเป็นข้อมูลเก่าๆเดิมๆ
ใช้มาตั้งแต่ปี หกสาม ปีหกสี่ แล้วก็ยังนำมา ใช้ ในในการอภิปรายครั้งนี้
แต่ไม่เป็นไรครับเราถือว่าทุกคนต้องหวังดีกับพี่น้องประชาชนนะครับ
อภิปรายอย่างสร้างสรรค์ แต่ว่าเรื่องของวัคซีนเป็นอย่างไร
วัคซีนมาช้ามาเร็ววัคซีนดีไม่ดีนะครับ

นะครับวิธีการฉีดวัคซีนอะไรต่างเนี่ย
ผมขออนุญาตว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องทางวิชาการ
ตั้งแต่ท่านระดับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกรมการแพทย์
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านทั้งหลายก็ได้ออกมา
ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทราบ โดย ตลอดระยะเวลาอยู่แล้วนะครับ
ผมก็ขอยืนยันว่าสิ่งที่ท่านกล่าวหา มาว่าวัคซีนไม่ดีวัคซีนช้า
วัคซีนไร้ประสิทธิภาพ เราได้ชี้แจงหมดแล้ว
แล้วเรื่องเหล่านี้ผมก็ได้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาสองครั้งแล้วครับ
แล้วทุกครั้งก็ได้มีการชี้แจง อย่างชัดเจน
และสุดท้ายก็ได้รับคะแนนเสียงที่ไว้วางใจ อย่างท่วมท้น นะครับ

เรามาพูดในสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุข ตั้งใจ
และมุ่งมั่นที่จะทำจากนี้ไปนะครับก็ใช้ถือโอกาสนี้กราบเรียน
และพี่น้องประชาชนนะครับ การดำเนินแนวทาง
จากนี้ไปของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้การกำกับดูแลของผมนะครับ
ผมยังคงให้ความสำคัญที่สุด อยู่ในสามประเด็นหลักครับ
ประเด็นแรกก็คือ กระทรวงสาธารณสุขในยุคนี้
จะให้ความสำคัญที่สุดในการดูแลบุคลากร
ทางการสาธารณสุขบุคลากรการแพทย์นะครับ
เราจะต้องทำให้เขาได้รับการ บำรุงขวัญ
ได้รับการสนับสนุนให้เขามีขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มศักยภาพ
ประการที่สอง ต่อยอดนโยบายเดิมเพิ่มเติมนโยบายใหม่
และประการที่สาม พี่น้องประชาชน จะต้องได้รับการบริการที่ดีที่สุด
ทั้งในภาวะที่มีวิกฤตการณ์
โรคระบาดโควิด ตลอดจน โรคระบาดหรือโรคไม่ระบาดอื่นๆ
ไม่ว่าจะเป็นภาวะวิกฤตหรือภาวะปกติ
ขออนุญาตขยายความในประการแรก
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เราประคองสถานการณ์โควิดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้

และการสาธารณสุข คือปัจจัยที่สำคัญที่สุด
ที่ทำให้เกิดความปลอดภัย สามารถควบคุมสถานการณ์
การระบาดของโรคโควิด ซึ่งเข้าปีที่สามแล้ว
บุคลากรเหล่านี้ ถ้าพี่ พี่น้อง เพื่อนสมาชิกทั้งหลายได้เห็น

จะไม่มีคนไหนบอกว่า เขาทำไม่ถูกครับ
เขาต้องอยู่หน้างานตลอดเวลา บางครั้งเขาต้องใช้ประสบการณ์
ใช้องค์ความรู้ทั้งหมดที่เขามีอยู่ในการแก้ไขสถานการณ์
นี่คือสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุข
ต้องถือว่ามีความโชคดีมากที่มีบุคลากรเหล่านี้อยู่

กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ ขอให้มีการบรรจุตำแหน่งข้าราชการ ให้กับพวกเขา
เพราะว่าเราสูญเสียเข้าไปไม่ได้ครับเราลงทุนไปกับพวกเขามาก
ลงทุนทางด้านการศึกษา ลงทุนในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่หน้างาน
บุคลากรสาธารณสุขเหล่านี้คือบุคคลที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
แต่เขาไม่มีสภาพเป็นข้าราชการประจำอยู่ได้ด้วยเงินบำรุงของโรงพยาบาล
ที่จ้างเขา แล้วก็เรียกเรียกเขาเท่ๆหน่อย
พนักงานของรัฐ นะครับลูกจ้าง โรงพยาบาล
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีความมั่นคงเลย
เงินบำรุง จะ ดูแลเขาได้สักกี่เดือนเราก็ไม่ทราบ
การทำงาน แบบนี้ ถ้า มีการชักจูชักชักชวนนะครับ
จากโรงพยาบาลเอกชนไปเนี่ยเราจะเสียเขาได้ง่ายมาก
แล้วระบบสาธารณสุขของเราก็จะ ถูกกระทบกระเทือน
รัฐบาลชุดนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี
ทุกท่าน เมื่อได้ทราบ ถึงปัญหาเหล่านี้
จึงได้มีนโยบายให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
นำเสนอว่า เราควรที่จะบำรุงขวัญ
กำลังใจและสร้างความมั่นคงของระบบสาธารณสุข
โดยการ เปิด ตำแหน่ง
ที่สามารถทำให้เขาเป็นข้าราชการได้
เราจึงได้รีบทำการนำเสนอแล้วก็บรรจุข้าราชการ

สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับการบรรจุนั้น
เราก็พยายามจะให้หน่วยบริการ
สถานพยาบาลโรงพยาบาลทุกแห่งที่เป็นต้นสังกัด
ให้การดูแลพวกเขาอย่างเต็มที่
ในส่วนที่เป็นข้าราชการเอง
ก็พยายามที่จะ ให้มีค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยต่างๆให้กับคุณหมอคุณพยาบาลคุณเภสัชกรคุณเทคนิคการแพทย์ต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วก็กำลังที่จะ ทำเรื่องเสนอ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี อาจารย์วิษณุเครืองามด้วยว่า
ณขณะนี้อาจจะมีตำแหน่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องบรรจุพวกเขาเข้ามา ให้เป็นข้าราชการ
บางครั้งเราก็ต้องบรรจุพวก back office ด้วย นะครับไม่ใช่เฉพาะคนหน้างานอย่างเดียว ฝนตกต้องทั่วฟ้า
แต่ว่าเราก็จะต้องบรรจุให้สอดคล้องกับสถานการณ์ให้สอดคล้องกับภาระงบประมาณที่เรามีอยู่
เพื่อทำให้เกิดความมั่นคงยิ่งขึ้น เพราะว่าโควิดถึงแม้ว่ามันจะลดความรุนแรงลงไป
แต่มันลดความรุนแรงลงไปได้ก็เพราะว่าเรามีความพร้อมทางด้านระบบการสาธารณสุขและเมื่อ ทุกอย่างมาเป็นปกติแล้วเราก็จะมีระบบการสาธารณสุขที่มีความมั่นคง
และเราจะต้องมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านศึก การต่อสู้กับโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย
นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตอันใกล้
เราไม่พูดถึงอดีต
เรา เจ็บปวด
เราเสียใจกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นความสูญเสีย
หลายๆอย่าง บรรดาแพทย์ ทำได้สำเร็จควบคุมสถานการณ์ได้แต่ไม่ได้เป็นความดีใจครับ
เป็นพวกเขาทั้งหลายถือว่าเป็นหน้าที่
แล้วก็ บอกกับตัวเองตลอดเวลาว่า
วันนี้ผ่านไปอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวก็จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้อีก
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความพร้อมตลอดเวลาในการที่จะ
รับมือกับสถานการณ์วิกฤตต่างๆเหล่านี้ หลักฐาน สำคัญที่ทำให้
ประเทศไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น ประเทศที่มีความมั่นคงทาง
ระบบการสาธารณสุขนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้
พูดให้ฟังในที่นี้แล้วตั้งแต่เมื่อวานว่า
ไทยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ห้านะครับ
รองจากอเมริกาออสเตรเลียฟินแลนด์แคนาดา
นะครับจากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศทั่วโลก ที่มีความเข้มแข็งด้าน
ความมั่นคงด้านสุขภาพ จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์
และประเทศไทยเราเป็นอันดับหนึ่งด้านการตรวจจับโรค
และการรายงานที่รวดเร็วครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่า
รายงานเท็จ รายงานเอาใจประชาชน กับรายงานด้วยตัวเลขที่
ปราศจากข้อเท็จจริงไม่มีครับ ผมคิดว่าการตรวจจับโรคและการ
รวดเร็วเนี่ย นี่คือสิ่งที่ทำให้ กระทรวงสาธารณสุขสามารถวางแผน
ในการรับมือกับสถานการณ์ ที่มันอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้ได้
เป็นอย่างดีนะครับความพร้อมของเวชพันธุ
ความพร้อมของบุคลากร ความพร้อมของ วัคซีน
ซึ่งวันนี้ก็ฉีดไปเกินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสแล้วนะครับ
ครอบคลุมกลุ่มพยากร กลุ่มเสี่ยงได้ทั้งหมด
ครอบคลุมกลุ่มประชากรด่านหน้าได้ทั้งหมด
เต็มแขนครับ เต็มแขนจริงๆ
และก็ยังมีความพร้อมที่จะ ฉีดวัคซีน ต่อไป
จนกว่าโควิดจะหมดไปหรือว่ามันจะกลายเป็นโรคปกติทั่วไป
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโรคปกติทั่วไปแล้ว
ก็ยังต้องฉีดครับก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่

เพื่อนสมาชิก ที่เคารพจากพรรคเพื่อไทย
ท่านอาจารย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์
ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
มีความคุ้นเคยกันดีท่านถามว่าเราจะฉีดถึงเมื่อไหร่
คำตอบก็คือก็ต้องฉีดไปจนกว่า
คนไทยทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด
เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าโควิดจะหมดไปเมื่อไหร่
แต่ตราบใดที่มันยังคุกคามเราอยู่
เราก็จะมีอาวุธที่จะ มาลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ
วัคซีนโควิดไม่ได้ป้องกันโรคร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่วัคซีนโควิดลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรคโควิด
ลดความเสี่ยงจากการป่วยที่มีอาการรุนแรงหรืออาการหนัก
ลดความเสี่ยงและลดอัตราการเสียชีวิต ของผู้ป่วย
ซึ่งวันนี้ ด้วยตัวเลขด้วยสถานการณ์ที่เป็นความ

ที่อัตราการตายยังอยู่ในระดับต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ของการติดเชื้อแต่ละวันเนี่ย

ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ในแต่ละวันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน
เป็นผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวอื่นๆ
ซึ่ง ถือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมาก
เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้เพียร
กราบเรียนพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่า
หากยังมีสมาชิกในครอบครัว

ขอความกรุณาไม่ว่าเราจะเป็นลูกเป็นหลานนะครับ
เป็นใครก็ตามที่อยู่ในครอบครัวนั้นเนี่ย
ขอความกรุณาได้พาท่านเหล่านั้นมารับวัคซีนกันให้ครบ
แล้วความปลอดภัยจะเกิดขึ้น

กระทรวงสาธารณสุขไม่เคยฉีดวัคซีนตามอำเภอใจตัวเองครับ
กระทรวงสาธารณสุขโชคดีครับ
มีบุคลากรผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการแพทย์
ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความรู้ความสามารถ

มีการทดลอง ท่านเหล่านั้นต้องให้ไฟเขียวกับกระทรวงสาธารณสุขก่อนครับ
กระทรวงสาธารณสุขถึงจะนำไปฉีดได้
เราไม่สามารถที่จะฉีดทุกอย่างตามอำเภอใจได้
แต่เราทำทุกอย่างตามมาตรฐานที่เป็นสากลทางการแพทย์
ซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป
ผลของการปฏิบัติในเรื่องของการควบคุมโรค
การป้องกันโรคการรักษาโรค
โดยเฉพาะในเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุข
เป็นที่ประจักษ์ครับว่าทุกวันนี้ความพร้อมของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยก็ยังมีอยู่
ที่จะรองรับกับวิกฤตการณ์ทุกมิติ
มีการระบาดมากเรามีความสามารถในการ ควบคุม ป้องกัน
เมื่อมีการเจ็บป่วย เรามีทรัพยากรทั้งบุคคล และทรัพย์สินที่จะให้การดูแล

และเรามีการป้องกันโรค
โดยการเตรียมวัคซีน ที่ล้วนแล้วแต่ เป็นวัคซีนที่มีมาตรฐานการผลิตที่เป็นสากล
มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ที่สูง
แล้วนำมา ฉีดให้กับพี่น้องประชาชน
ช่วงอายุถ้าลงไปได้ถึงช่วงอายุไหน
เราก็พร้อมที่จะจัดหาวัคซีนเหล่านั้นมาให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ถึงจุดหนึ่งความเสี่ยงทั้งหลายมันก็จะค่อยลดลงไป
เพราะว่าเราสามารถควบคุมช่วงอายุได้
ท่านเห็นไหมครับช่วงนี้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมามาก
ส่วนใหญ่ผู้ที่นำเชื้อกลับเข้าบ้านคือ ลูกๆหลานๆที่ต้องไปโรงเรียน
เขาต้องไปโรงเรียนครับเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่ได้
แต่เมื่อเขาได้รับวัคซีนนะครับ ซึ่งเราได้ทำการจัดหามา
เพื่อพวกเขาเรียบร้อยแล้วในที่สุดในแต่ละครอบครัว
ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอแล้วก็ทำให้ทุกคนเกิดความปลอดภัย
ขยายวงไปเรื่อยไปในวงกว้างเรื่อย
ประเทศก็จะมีความปลอดภัยนะครับ
ประการที่สอง ด้วยความเข้มแข็งของระบบการสาธารณสุขที่เรามีมาช้านานแล้ว
ระบบต่างๆของประเทศนี้ เป็นระบบที่ดีครับน่าสรรเสริญครับ
บาทรักษาทุกโรค บัตรทอง หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี ไม่มีใครลืมคนที่คิดค้นระบบนี้หรอกครับ
ก็ไม่ลืมครับ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยได้รับมาอย่างหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุขยุคนี้ รัฐบาลชุดนี้
เราไม่มีทางที่จะไป ด้อยค่า ระบบการสาธารณสุขที่ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนชาวไทย

เราทำอะไรได้นอกจากต่อยอดให้มีความ
ให้มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นให้เป็นประโยชน์เพิ่มมากขึ้น
ทำให้สุขภาวะที่ดีของพี่น้องประชาชน

ทำให้ค่าใช้จ่าย ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนน้อยมากที่สุด
ทำให้ประชาชนคนไทยต้องไม่ล้มละลายจากการรักษาสุขภาพของตัวเอง
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำครับ
วันนี้ มะเร็งรักษาทุกที่
บัตรทองรักษาทุกโรงพยาบาล

ฟอกไตฟอกไต ฟรี
สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะถ้าพี่น้องประชาชนเข้าถึงการรักษาตัวเอง
เข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพ
การรักษาพยาบาล ได้ มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่
พี่น้องประชาชนเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็จะหายจากการเจ็บป่วย

สามารถไปสร้างรายได้จุนเจือตัวเอง
ไปสร้างผลผลิต ไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว

รัฐบาลไม่ได้เสียเงินเพิ่มครับ
ผมได้ขอให้กระทรวงสาธารณสุข ฝ่ายวิชาการ
ได้ทำการสรุป ค่าใช้จ่าย เปรียบเทียบกันนะครับ

สิทธิประโยชน์เหล่านี้ขึ้นมาว่า
เราเสียเงินค่าใช้จ่ายไปมากเท่าไหร่
ท่านทั้งหลายอย่าได้พูดแต่เรื่องเงินที่ออกไป

การที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี

ซึ่งเขาสามารถไปสร้างโอกาสได้

บริษัทห้างร้านนายจ้างของเขา

บริษัทเหล่านั้นก็เสียภาษีให้กับประเทศ
ทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายเงิน
ทุกวงจรก็มีระบบภาษี

สิ่งที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือ
ประชากรของประเทศเราต้องมีสุขภาพ
สุขภาวะคุณภาพชีวิตที่ดี
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้

ได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรี

พรบกำลังจะบรรจุเข้า

ไม่ว่าเราจะมีความเห็นต่างกันอย่างไร

ที่นำเสนอโดยสมาชิกพรรคภูมิใจไทยได้รับการสนับสนุน
ร่วมลงนามจาก เพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน หรือฝ่ายรัฐบาล
ก็ต้องขอ กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยครับว่า
ผลประโยชน์ของท่าน คุณภาพชีวิตที่ดีของท่าน
ผู้แทนราษฎรของท่าน ทุกคนเห็นความสำคัญและให้ความสนับสนุนครับ

กระทรวงสาธารณสุขก็ยังคงความมุ่งมั่นที่จะให้คนไทยได้รับบริการทางด้านการสาธารณสุขที่เป็นเลิศ
ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ว่าจะเป็นภาวะวิกฤตหรือภาวะปกติ
และนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่เราเป็นประเทศ เพียงไม่กี่ประเทศในโลกนี้นะครับ
ที่ให้บริการ ด้านการสาธารณสุข อย่างเต็มที่
ถ้าเรามีภาวะวิกฤตเราสามารถจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ได้อย่างรวดเร็ว
ท่านยังจำโรงพยาบาลบุษราคำได้ไหมครับ
เป็นโรงพยาบาลสนามที่มีเตียงถึงเกือบ สี่พัน เตียง
รับผู้ป่วย ฉุกเฉิน เข้ามารักษา
แล้วก็ ให้การรักษาพยาบาลดูแลเขาจนหายป่วย
ผู้ที่จะต้องสูญเสียชีวิตไปในช่วงนั้น ก็ ต้องขอกราบเรียนว่า
ทุก คณะแพทย์ทุกคนได้พยายามสุดความสามารถ นะครับ

เรา มีความสามารถในการ เตรียมการที่จะให้การดูแล ผู้ป่วยอย่างเต็มที่
ถ้า เกิดเหตุการณ์ที่เป็น วิกฤตขึ้นมาเราไม่ประมาทครับ
เราคิดว่ามันมันไม่น่าจะเกิดวิกฤตมากไปกว่านี้ สายพันธุ์โอไมครอน ติดง่าย
แต่ว่า ฤทธิ์ในการ ทำร้ายต่อสุขภาพ
ไม่มากเท่าเดลต้า แต่ขณะนี้ ระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
ใช้การเฝ้าระวังใช้มาตรฐานการดูแลรักษาแบบเดลต้า
สิ่งที่ผมต้องขอกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสเมื่อไหร่ต้องพูดครับ
มารับวัคซีนครับตามวงรอบ ที่จำเป็น
จำเป็นก็คือ ถ้าท่านรับเข็มสองไปแล้ว
สามเดือน ต้องมารับเข็มสามครับ แล้วเมื่อท่านรับเข็มสามแล้ว
ถ้าท่านจะต้องไปปฏิบัติ งานหรือจะต้องไป สุ่มเสี่ยง
ต้องทำงานที่สัมผัสผู้คนตลอดเวลาท่านมารับเข็มสี่ครับ
ผู้ที่รับเข็มสี่มาแล้วสักระยะหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องทำการตรวจภูมิสุ่มตัวอย่างของผู้ที่รับเข็มสี่
แล้วเมื่อเห็นว่าภูมิคุ้มกันเริ่มลดลง เราก็จะขอเรียนให้ทุกท่านมารับเข็มบูสเตอร์ต่อไป
นี่คือความพร้อมของระบบสาธารณสุขครับ วัคซีนที่จะเตรียมมาให้ท่าน
จนกว่าเราจะชนะโควิดมันมีพร้อมอยู่แล้ว
ผลิตอยู่ในประเทศนี้ครับ มาตรฐานสูงครับ
แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยน เป็นเจนสองเจนสามครับ
เจนหนึ่งตอนนี้ที่มีอยู่เหมาะสมที่สุดและดีที่สุดกับสถานการณ์
ระบาดของโควิดในปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ เราได้รับความร่วมมือที่ดีมาก
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จากพี่น้องประชาชนครับ
เราได้ใช้ระบบ Home Isolation นี่แหละครับ
คือสิ่งที่ทำให้ ความพร้อมทางด้านการรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชน
จึงบังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา พี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อ
แต่ไม่แสดงอาการซึ่งเป็น เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านยอมที่จะกักตัวอยู่ที่บ้าน
หมอเยี่ยมออนไลน์ มีการโทร สอบถามอาการทุกครั้ง
มีการจัดยาเวชภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ในการดูแลตัวเองในช่วงที่ กักตัวอยู่ที่บ้าน
มีอาหารสามมื้อ จัดส่งถึงบ้าน
สิ่งเหล่านี้ ต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าถ้าพี่น้องประชาชน แค่ เห็นว่าตัวเองติดโควิด
แล้วบอกไม่ได้ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเลย
แบบนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอครับต่อให้ติดเชื้อวันละไม่ถึง หนึ่งพัน เคส
แต่ทุกเคสจะขอเข้าโรงพยาบาลยังไงก็ไม่พอ
แต่เนื่องจากพี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ในบริบทของการติดเชื้อโควิดแล้ว
ส่วนใหญ่ ไม่แสดงอาการ รับวัคซีนแล้ว ไม่มีอาการรุนแรง
ไม่เสียชีวิตท่านก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็ยอมรักษาตัวเองอยู่กับบ้าน
ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจึงได้รับการดูแลรักษาพยาบาล

ยาที่จะมาให้การรักษาเพื่อฆ่าเชื้อไวรัส
ฟาวิพิราเวีย เราผลิตเองครับ
โดยองค์การเภสัชกรรม กระทรวงสาธารณสุขของพี่น้องประชาชนทุกคน

ใส่อยู่ตลอดเวลา ผลิตเองแล้วครับ
ยาอื่นๆที่สามารถนำมาใช้ได้
ส่วนไหนที่เราสามารถ ใช้สิทธิบัตรเราทำครับ
ส่วนไหนที่จะต้องนำเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีราคาสูงกว่าปกติบ้าง
เรานำเข้ามาในจำนวนที่สามารถรับประกัน
ในเรื่องความมั่นคงของการเข้าถึงยาครับ
บางคนรับประทานไม่ได้ ก็ต้องใช้ยาฉีด
บางคนรับประทานยาตระกูลนี้ แพ้ก็เอาอีกตระกูลหนึ่งให้
แต่ ยาพื้นฐาน ก็คือฟาวิพิราเวีย

คนไทยกินยาฟาวิพิลาเวีย เมื่อติดเชื้อโควิด
ส่วนใหญ่หายในระยะเวลารวดเร็ว
แต่ถ้ามีอยู่ไม่ถึง หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์
ที่ไม่ถูกฉลกกับฟาวิพิลาเวีย
เรมเดซิเวียครับ ฉีด
หรือถ้าไม่อยากฉีด โมนุพิลาเวียครับ
ถ้าโมนุพิราเวียยังไม่ตอบสนอง
เรามีพร้อมครับแต่ไม่ใช่มีเท่ากันหมดนะครับ
เรามีตามอัตราส่วนที่จำเป็น
พี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ได้ช่วยกัน
เราทุ่มเทไปกับโควิดเป็นจำนวนมาก
แต่ไม่ว่าจะต้องทุ่มเทขนาดไหน
เราต้องให้ความสำคัญที่สุดกับชีวิตของพี่น้องประชาชน
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้
ได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
เรื่องวัคซีน พูดไปแล้วนะครับ

ถ้า จะติดตาม นะครับ

ท่านจะเห็นครับมันขึ้นฉี่ขึ้นทุกวัน นะครับ

สมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่งท่านได้บอกว่า

นั่นคือใบสมัครครับ ใบขอขึ้นทะเบียน
แต่มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. ครับ
เมื่อได้ข้อมูลเอกสาร
วิจัยเอกสารการทดลอง
ประชุมครับประชุมกับผู้ทรงคุณวุฒิ

ฟังผู้ทรงคุณวุฒิที่บอกว่า

ถ้าต้องการที่จะให้เกิดความสบายใจ

แสดงว่าเขาทำมาแล้วในประเทศอื่น
เราก็ทำไปเถอะ ไม่มีปัญหาหรอก
เชื่อหัวไอ้เรื่องท่าหน้า ทำไม่ได้ครับ
เพราะระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
เข้มแข็งและมั่นคงเกินกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะไปขอการยกเว้น
หรือจะไปใช้อำนาจในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่มันผิดต่อระบบ
ที่เราได้ตั้งเอาไว้ได้นี่คือข้อพิสูจน์อีกหนึ่งข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เราได้ทำมาอยู่นะครับ
ขอเพียงกาดอย่าตก กระทรวงสาธารณสุข
บุคลากรทุกคนยังมีความพร้อมที่จะทุ่มเทรับใช้พี่น้องประชาชน
ทุกวันทุกเวลาที่ผ่านไป ก็จะคิดระบบต่างๆคิดค้นวิธีต่างๆ
เข้าถึง เวชภัณฑ์และยาต่างๆทำทุกวิถีทาง
ที่จะทำให้สถานการณ์โรคระบาดของโควิด ได้พ้นไป หรือว่ารับมือกับมันได้
ให้เกิดความเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด
เราก็คงยังต้องต่อสู้กับมันต่อไปเพราะว่ามันยังอยู่ในโลกนี้
เราไม่ใช่เป็นประเทศเดียวที่มี การติดเชื้อ
แต่เราเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อที่น้อยกว่าประเทศอื่นๆอีกมากมายนัก
แล้วเราก็มีมาตรการต่างที่จะรับมือกับมัน
พยายามจะหาจุดสมดุลที่ดีที่สุด เพื่อให้เศรษฐกิจดำเนินต่อไปได้
แต่สวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนไม่ถูกกระทบ
ผมก็ขอขอบพระคุณท่านประธานและสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งที่ได้
มีโอกาสมาชี้แจง นะครับผ่านไปยังพี่น้องประชาชน
โดยใช้เวทีสภาแห่งนี้ได้ เป็นตัวกลางนะครับ
แล้วก็ขอให้คำยืนยันว่า จะทำหน้าที่ต่อไป อย่างสุดความสามารถ
ให้ความร่วมมือกับคณะท่านนายกรัฐมนตรีและคณะมนตรีทุกคน
ที่จะบริหาร ราชการแผ่นดิน บริหารประเทศนี้ต่อไป
จนกว่าถึงวาระอันควรครับขอบพระคุณครับ